ตรงเวลาเหลือเกินจริงเราเรียกว่ามาตามนัดก็ยังได้ฮะ
รอยพญานาคโผล่ที่หน้ากระโปรงรถมาในช่วงหัวโค้งสุดท้ายกลางเดือนพอดีครับ
คืองงมาก
พอดีจะเอารถไปใช้ก็เลยขยับรถออกมาดูเลยเห็นเนี่ยค่ะ

นะคะคือเหมือนเหมือนเริ่มจากตรงเนี้ย
แล้วก็แล้วก็เลื้อยมาตรงเนี้ยแล้วก็หายไปเลยค่ะ
ไม่มีรอยต่อไม่มีอะไรนะ พี่ดูดิ

แล้วก็โชว์ภาพชัดเต็มแบบนี้คล้ายรอยพญานาค
เจ้าของรถก็เชื่อว่าใช่ล่ะน่าจะเป็นปู่พญานาคมาให้โชคให้ลาบ
ดังนั้นแต่งขันห้าขึ้นมาบูชาไหว้หน้ากระโปรงรถเรียบร้อยแล้ว
แล้วชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกนี่จะมาถ่ายแต่กระโปรงทำไมล่ะ
แล้วไม่ถ่ายทะเบียนล่ะตอนแรกเหมือนจะไม่ถ่ายทะเบียน
แต่ไปเขาไม่ถ่ายทะเบียนจริง
แต่เขามาตอบอีกทีว่าทะเบียนรถเนี่ยเป็นทะเบียนรถอะไร
กไก่รอเรือ เก้าหนึ่งเก้าเก้า สระบุรี
ถ้าหากมองแบบแบบเชิงความเชื่อก็จะเป็นรอยพญานาค
แต่ถ้าหากมองเป็นเชิงของวิทยาศาสตร์
หลายคนจะเคยเห็นว่าเป็นแมลงกลางคืนผีเสื้อกลางคืน
เวลาผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมันมันมาเอาปีกมันมาอยู่ที่หน้ากระโปรงรถ

รถจะมีฝุ่นเยอะมันก็จะแถ
เหมือนกึ่งบินกึ่งลากตัวเองไป
รอยมันจะคล้ายรอยงูหรือรอยพญานาคแบบนี้
หลายคนเชื่อแบบวิทยาศาสตร์แต่หลายคนก็เชื่อแบบเชิงของความเชื่อนะฮะ

ขยับจากรอยพญานาคโผล่ช่วงโค้งสุดท้ายกลางเดือน
ขยับมาดูเจ้าคางคกตัวนี้
คางคกตัวนี้มีเลขอยู่กลางลำตัว

อะไร หนึ่งห้าสาม ใช่ ข้างหน้าไงพี่ หนึ่งอยู่ไหนอะ พี่เห็นหนึ่งสามห้าว่ะ
แต่เราแต่เราก็โอเคนะ
กับห้าเราไปกันได้ถามพี่ต้นดีกว่า

ใช่คางคกบอกปรึกษาผมก่อน
ที่พวกคุณจะทะเลาะกันมาปรึกษาผมบ้างสักคำเดียว

อยากจะไปแล้วพี่ก็จับผมไม่ยอมให้ไปเลย
สุดท้ายแล้วนี่ก็มาในช่วงโค้งสุดท้ายกลางเดือนอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะแต่เลขชัดมากเลยนะคะ